มาดูอีกเรื่องหนึ่งปกติเราได้ยินประเด็นเรื่องของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
หลายครั้งแล้วนะคะที่เรานำเสนอข่าวไปมีน้ำสีชมพูบ้างน้ำสีน้ำตาลบ้าง
คราวนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สีดำอยู่ที่นราธิวาสค่ะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย
พอตรวจสอบออกมาแล้วมักจะเป็นอันตรายแต่ว่าคราวนี้สิคะคุณผู้ชม
นายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสและคณะเนี่ย
เขาเดินทางไปตรวจสอบบ่อน้ำสีดำบ้านไอกาแซอำเภอศรีสาคร
หลังจากที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เอามารักษาโรคได้
ลักษณะของบ่อค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็น ลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองบ่อ
ตั้งอยู่ภายในสวนยางพาราและในบ่อน้ำเนี่ยนะคะ
ก็บอกนะคะว่าถ้าประชาชนอยากจะเอาไปใช้
ใช้ได้ค่ะแต่ให้ใช้แต่ภายนอกนะคะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยมีส่วนประกอบที่สามารถรักษาโรคผิวหนังได้จริง
อันนี้ยืนยันแล้วนะคะ เพราะว่าในน้ำมีแบคทีเรีย
ซึ่งคาดว่ามาจากมูลสัตว์แล้วก็อุจจาระของคน
คทีเรียนี้เนี่ยมันจะทำให้ท้องร่วงแล้วก็ท้องเสียได้

แต่ถ้าใครประสงค์อยากจะเอาไปดื่มกินจริง
ให้มันตกตะกอนก่อนแล้วเอาไปต้มให้สุกเพื่อฆ่าเชื้อโรค
แบบนั้นถึงจะอนุญาตให้ดื่มได้ค่ะ
ใช้ภายนอกนะครับใช้ภายนอกดีกว่า
หรือว่าถ้าเป็นแรกอย่างที่บอกเมื่อกี้คือขอให้ต้มก่อนกินละกัน
คือต้มนี่แหละ ต้มในน้ำเดือดสักร้อยองศาเซลเซียสเนี่ย

เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดในมาตรฐานเราถือว่าเป็นตัวเสี่ยงทำให้เกิดระบบของท้องเสีย
ซึ่งตรงนี้มันจะปนเปื้อนอยู่ในในอุจจาระของมนุษย์หรือว่าของสัตว์

ตัวนี้ถ้าเราเจอเนี่ยเราถือว่าไม่ได้มาตรฐาน
ห้ามปล่อยลงสู่คลองสาธารณะ

ถ้าพูดถึงในทางหลักๆของเราตัวซันเฟอร์ที่บอกเมื่อกี้ฮะ
มันก็คือจะเป็นในส่วนของพาไปทารักษาโรคกลาก โรคผิวหนังได้อยู่แล้ว
ด้านของนายรอแมเจ๊มะ ชาวบ้านเขาก็บอกเป็นภาษายาวีนะคะ
บอกให้ฟังว่าบ่อน้ำดำนี้เนี่ยมีมานานกว่าสี่สิบปีแล้วค่ะ
ในอดีตมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเป็นโรคผิวหนังระบาด
แล้วสัตว์ก็มากินน้ำในบ่อนี้แล้วหายค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็เลยพูดกันปากต่อปากเลยว่าบ่อน้ำดำนี้รักษาโรคผิวหนังสัตว์ได้
หลายคนก็พากันทดลองเอาน้ำดำจากบ่อนี้เนี่ยแหละมาทาตามบริเวณร่างกายที่เป็นโรคผิวหนัง
ก็ปรากฏว่าอาการดีขึ้นแล้วหายขาดจริงๆ ซึ่งถือว่าบ่อน้ำนี้ไม่ใช่บ่อน้ำหรือเป็นเรื่องแปลกอะไรสำหรับชาวบ้านในละแวกนี้เลย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกบ่อมีมากว่า สี่สิบ ปี เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นมานานหลายสิบปีแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้งมงายเขาทดลองแล้วแล้วมันหายจริง
จากนี้ยังพบด้วยว่าชาวบ้านในพื้นที่บ้านไอกาแซ
จำหน่ายอาหารให้ประชาชนที่เขาเดินทางมาตักน้ำในบ่อ
ได้หาซื้อรับประทานกันแก้หิวระหว่างรอคิวด้วยนะ

เฉลี่ยเนี่ยวันละพันบาทนะคุณ
ถือว่ารายได้ รายได้ดีกว่ากรีดยางอีกไง เที่ยวไปเลยนะ

มีทหารพรานจากกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า มาคอยดูแล
รักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
แล้วก็คอยช่วยจัดระเบียบการจอดยานพาหนะในครั้งนี้ด้วย
ย้ำอีกครั้งเอามาทาภายนอกได้รักษาได้จริง
ส่วนถ้าใครประสงค์อยากจะเอาไปดื่มกิน

สองต้มให้สุกก่อนถึงจะอนุญาตให้ดื่มได้นะคะ

ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวท้องร่วงท้องเสียท้องร่วงเนี่ยเสียชีวิตได้นะคุณ
เมื่อกี้บอกว่าต้องต้มแบบร้อยองศาเลยนะ นะฮะ ใช่ ค่ะ